ทำให้หนึ่งคนบาดเจ็บแล้วก็อีกหนึ่งคนเสียชีวิต ล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วสำหรับคนขับกระบะรายนี้ค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรเสม็ดนายสมพงษ์วงวันอายุ ห้าสิบสี่ ปี
อาชีพรับเหมาก่อสร้างคนขับรถกระบะที่ขับรถชนรถจักรยานยนต์แล้วหลบหนี
ในจังหวัดชนบุรีได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยบอกว่าพอเกิดเหตุคิดอะไรไม่ออกคิดแต่จะกลับแคมป์กลับบ้าน
จึงอยากขอโทษที่ทำผิดพลาดไปแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์
ก็มีการโพสต์รุมประนามการกระทำของคนขับรายนี้
ซึ่งขับกระบะโตโยต้าสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนทพเท่างองู
แปดสี่แปดเก้า กรุงเทพเฉียวชนกับรถยนต์เก๋งคันหนึ่ง
ก่อนจะไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า Zoomer X สีขาว
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่นหนู เก้าหนึ่งเก้าสี่ ชลบุรี
จนล้มแล้วก็เหยียบซ้ำบนถนนสุขุมวิทย์ตำบลเสม็ด
ก่อนจะขับหนีไป เป็นเหตุให้เด็กนักเรียนสองคนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็ต่อมานักเรียนชายหนึ่งในสองคนเสียชีวิตค่ะทำให้บรรดาเพื่อนๆแล้วก็ญาติของน้องนักเรียนชายพากันโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยกับการจากไปเป็นจำนวนมาก
ด้านบรรยากาศในงานศพของนักเรียนชายที่เสียชีวิตที่วัดนอกอำเภอเมืองชลบุรีเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
มีเพื่อนๆโรงเรียนมาร่วมไว้อาลัย โดยพ่อแม่ของนักเรียนชายเผยว่าอยากให้ผู้ขับขี่รถยนต์ขับรถช้าๆ
และถ้าชนแล้วก็ขอให้รับผิดชอบลงมาดูแล เพราะหากคนขับจอดลงมาดู ลูกชายอาจจะไม่เสียชีวิตค่ะ